จอมปลวกเนี่ยหลายคนเขาเชื่อว่าถ้าเราไปเห็นเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับเรื่องของโชคลาภใช่ไหมคะ
มีวันนี้รวบรวมมาฝากเป็นรวบรวมจอมปลวกว่าจอมปลวกไปทำรังที่ไหนยังไงบ้าง
เตรียมขอโชคขอลาบกันได้เลยจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกที่เมื่อพบเห็นเมื่อไหร่เป็นต้องกลายเป็นที่รวมตัวขอโชคลาภปลวกทำรังที่ไหนบ้างนั้นไปชมกันครับ
เจ้าของสวนในจังหวัดปราจีนบุรีพบจอมปลวกแปลกดูคล้ายคนนั่งขัดสมาธิขณะเข้าปรับพื้นที่เพื่อทำการเกษตร
จอมปลวกรูปทรงแปลกที่ว่านี้
ดูคล้ายคนนั่งขัดสมาธิอยู่บริเวณสวนป่ายางนาด้านหลังบ้านพักเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่หนึ่งบ้านซ่องตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งที่นี่เนี่ยก็เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยล่ะครับ
คุณนิตยาจันเพนลูกสาวเจ้าของสวนเล่าว่าพ่อของเธอเนี่ยต้องการปรับที่ดินทำการเกษตรและก็ได้ว่าจ้างคนงานมาตัดต้นไม้เพื่อนำไม้ไปใช้ประโยชน์จึงทำให้พบเห็นจอมปลวกตรงนี้ซึ่งในระหว่างตัดต้นไม้คนงานก็เล่าว่าจู่ๆเลื่อยยนต์ก็เกิดขัดข้องกระทั่งต้องจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางจึงสามารถใช้งาน
ปกติและเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวว่ามีจอมปลวกแปลกๆอยู่ที่นี่ก็พากันแวะมาดูพร้อมขอโชคขอลาภตามความเชื่อซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีจอมปลวกขนาดใหญ่เป็นรูปทรงดูคล้ายกับพญานาคเจ็ดเศียรมาแล้วล่ะครับส่วนครั้งนี้เธอเองก็เห็นตัวเลขสามตัวบริเวณส่วนที่คล้ายศีรษะคนนั่งขัดสมาธิด้วยลองไปฟังการวิเคราะห์กันหน่อยว่าเป็นเลขอะไร

ชัดใช่ใช่ค่ะเลขสามชัด
ส่วนที่จังหวัดระยองก็มีจอมปลวกโผล่อยู่กลางร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
แถมยังให้โชคกับลูกค้าที่นำรถมาซ่อมรวมถึงแฟนเจ้าของร้านอีกด้วยล่ะครับ
อยู่อยู่ก็มีจอมปลวกมาโผล่อยู่กลางร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แบบนี้นี่แหละครับ
แน่นอนว่าคนรักตัวเลขต้องถามหาที่อยู่ของร้านนี้กันสักหน่อย
จะบอกให้ฟังชัดเลยนะ
เลขที่แปดสิบสองหมู่ห้าอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
คุณไก่เจ้าของร้านวัยสี่สิบสองปี
เล่าว่ามาเช่าพื้นที่ตรงนี้เปิดร้านซ่อมรถมาได้ปีกว่า
ก็เห็นจอมปลวกโผล่ขึ้นกลางร้านตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยจอมปลวกยังมีขนาดไม่ใหญ่ทางเจ้าของพื้นที่กลัวว่าเขาจะไม่สบายใจ
ก็บอกให้ขุดออกไปทิ้งได้แต่เขามองว่าจอมปลวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไร
จึงปล่อยไว้แบบนี้กระทั่งมีลูกค้าแวะเวียนนำรถมาซ่อม
ก็มักจะมาขอโชคลาภกันตามความเชื่อและล่าสุดแฟนสาวของเขาซึ่งเป็นสายหมู่ก็ได้ไหว้ขอโชคขอลาบดูบ้าง
แต่ปรากฏว่าถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดแล้ว
และหากใครจะแวะไปส่องหาเลขเด็ดทางเจ้าของร้านก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ
เพราะมองว่าเรื่องโชคลาภก็สุดแล้วแต่วาสนาดวงใครดวงมันครับ
ที่บอกค่ะว่าแล้วแต่ดวงใครดวงมันวันนี้เรารวบรวมเม็ดเล่จอมปลวกมาฝาก
ก็ฟังกันแบบยาวแฮไม่ใช่เพลงลูกทุ่ง
ก็ผนวกรวมมาเป็นหนึ่งเดียว